เริ่มกันด้วยเรื่องของการศึกษา
และคราวนี้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ
เพิ่มศักยภาพผู้สอนสื่อมวลชนศึกษา
ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
ซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรหนึ่ง
ในการที่จะทำให้เด็กที่เรียนในโรงเรียน
ได้รับทราบถึงเรื่องของจริยธรรม

เพราะไทยรัฐเองก็เป็นสื่อมวลชนมาโดยตลอด
ดังนั้นการพัฒนาศักยภาพของเด็ก

ก็ต้องมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่คุณครูนะครับ
ซึ่งนายมานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ
เพิ่มศักยภาพครูผู้สอนสื่อมวลชนศึกษา
ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
โดยได้กล่าวถึงประโยชน์ในการเรียนรู้หลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
แก่คุณครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อที่จะให้ครูได้นำความรู้ที่ได้รับ
ไปปรับใช้ในการเรียนการสอนนักเรียน
เพื่อปลูกฝังให้เด็กไทยรัฐวิทยาทุกคน
รักการอ่านโดยผ่านกระบวนการเรียนรู้สื่อต่างๆนะครับ
ซึ่งเรามีหลักสูตรพิเศษอยู่สองหลักสูตรเนี่ย
หลักสูตรหนึ่งคือหลักสูตรความรอบรู้เรื่องสื่อมวลชน
อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรพลเมืองดีนะครับ
หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรซึ่งสอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ชาติ
และสอดคล้องกับนโยบายของยูเนสโกด้วย
เพราะฉะนั้น การที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยามีสอนสองหลักสูตรนี้
ทำให้ยูเนสโกเห็นความสำคัญของการที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เข้าไปช่วยจัดการศึกษาถึงได้ประกาศยกย่องคุณกัมพล
ก็เป็นผู้มีบทบาท สำคัญในเรื่องของการศึกษาและการสื่อมวลชน
ทางด้านของบรรณาธิการข่าวภูมิภาคหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับคุณดำริศวิริยกุล
ก็บอกว่าปัจจุบันนี้โลกโซเชียลมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก
และถือว่าเป็นสื่อสาธารณะที่เข้าถึงได้ง่าย
ดังนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการรับการเผยแพร่หรือการแชร์
แล้วก็การส่งภาพส่งข่าวที่ไม่เหมาะสมนะครับ
โดยมีเรื่องของกฎหมายและการฟ้องร้องเข้ามาเกี่ยว
คุณครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน
และคุณครูต้องสอนนักเรียนให้รู้เท่าทันเรื่องของสื่อ

ทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์สื่อโซเชียลซึ่งมีบทบาทมากนะครับ
โดยครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามารถร่วมส่งกิจกรรมภาพถ่าย
ลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและก็ไทยรัฐออนไลน์
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ข่าวสาร
ในชุมชนสู่สาธารณะตามหลักสูตรที่ได้สอนด้วยนะครับ
เขาก็มีสอนให้ครูเป็นสื่อนะแล้วก็เอามาลงในสื่อจริง
อย่างสื่อหนังสือพิมพ์และก็ไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ด้านของรองศาสตราจารย์มาลีบุญสิริพันธ์
กรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ก็บรรยายแล้วก็นำข้อปฏิบัติการ
เกี่ยวกับการฝึกทักษะการเรียนรู้ให้เท่าทันสื่อ
ขณะที่ดรมานะตรีระยาพิวัฒน์
คณะบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย

ทักษะการเรียนรู้เพื่อให้เท่าทันสื่อ
ให้กับคณะของคุณครูด้วยนะครับ

ครูได้เรียนรู้ถึงการทำสื่อแบบง่าย
ที่ถูกต้องมีจริยธรรมและมีจัญญาบัน
ที่สำคัญต้องการให้ครูได้ความรู้
ในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร
มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ครบถ้วน
และนำไปถ่ายทอดนำไปสอนให้กับเด็ก
ได้เรียนรู้เท่าทันสื่อในอนาคตต่อไปนะครับ

มูลที่ไทยรัฐดำเนินการมาโดยตลอดนะครับ